หลายคนก็ได้รับผลกระทบกันไปเยอะแยะหลากหลายอาชีพเลยคุณผู้ชม
แต่บางกลุ่มบางคนเขาก็พลิกช่วงวิกฤตแบบนี้
ให้มันเป็นโอกาสในการสร้างอาชีพสร้างรายได้กันมาหลายต่อหลายรายก็มี
มีอีกหนึ่งไอเดียนะคะเขาเป็นเจ้าของบ่อเลี้ยงปลา
แล้วเขาก็เลยนำมาแปรรูปอาหารขายซะเลยในช่วงวิกฤตแบบนี้
ไอเดียดีมากคุณผู้ชมตามไปดูกันค่ะ

คุณวรพลวันชนะนะคะเจ้าของบ่อเลี้ยงปลากระพงขาวบ่อเนี่ย
ปลาบ่อใหญ่มากคือปกติเนี่ยเขาจะเลี้ยงปลาเนี่ย
แล้วก็ส่งไปตามร้านอาหารตามตลาดสดใช่ไหมคะ

แต่ว่าผลกระทบของโควิดสิบเก้าคือร้านอาหารมันก็ปิดเนาะคุณ

ตลาดเอ่ยอะไรเอ่ยคือคนก็เดินน้อยเอาจริงก็ไม่ค่อยมีใครออกจากบ้าน

ใช่แล้วแล้วบรรดาแบบโรงแรมเอ่ยแหล่งท่องเที่ยวอย่างนี้คือถูกปิดหมดเลย
เขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันคือได้รับผลกระทบกันหมดอะค่ะ
ฟาร์มเลี้ยงสัตว์หรือว่าเกษตรกรแบบนี้ปลาที่เขาเลี้ยงไว้มันขายไม่ได้อะคุณ
มันไม่มีใครมารับซื้อก็ประสบปัญหาอย่างหนักมากเพราะว่าเขามีบ่อเลี้ยงปลาทั้งหมดแบบนี้ใหญ่อย่างนี้

ทุกอย่างมันคือค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มภูมิแต่รายได้มันรายรับมันน้อยลง
เขาก็เลยตัดสินใจเอ๊ะยังไงดีพลิกวิกฤตแล้วกัน
นำปลากระพงของเขาเนี่ยเป็นปลากระพงขาวที่เลี้ยงไว้เอามาแปรรูปเองซะเลย
ใช่ไหนก็ขายเป็นปลาสดไม่ได้แล้วเนาะ
ก็ต้องแปรรูปให้มันเก็บรักษาไว้ได้นานอะคุณครับเอามาแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวและปลาเค็ม
แล้วแพ็กถุงศูนยากาศแบบนี้
เป็นปลากระพงแดดเดียวรวมไปถึงปลาเค็มปลากระพง
ถูกต้องแล้วแพ็คศูนยากาศซึ่งมันเก็บไว้ได้นานแล้วก็ส่งขายออนไลน์ แบบนี้ดี
แบบนี้คือมันสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานแล้วก็เก็บไว้ทานได้หลายวันด้วยนะคะพี่เขาจะนำปลากระพงมาขอดเกร็ดก่อนใช่ไหม
พร้อมกับปรุงรสเอาไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง
ขอดเก็ดปลาไปแบบนี้ล้างเอาไส้เอาอะไรออกให้หมดเลยนะ
จากนั้นหมักเสร็จปั๊บก็นำไปตากแดดจัดหนึ่งวัน
ช่วงนี้แดดแรงดีเลยแดดจะจัดแบบนี้ดีใช่ล่ะคุณ
พอได้ที่ครับปุ๊บก็นำไปแพ็คด้วยถุงศูนยากาศ
แพ็คเข้าถุงศูนยากาศเสร็จเนี่ยแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเลย
ราคาขายของเขานี่นะคะแบบนี้เลยค่ะตามน้ำหนักนะคะแล้วแต่ไซส์ของปลานะ
เริ่มต้นตั้งแต่๑๕๐ไปจนถึง๒๕๐บาท
เนี่ยเอาไปตากแดดแบบนี้คือนี้หมักแล้วแล้วก็ไปตากไว้
แดดเดียวเท่านั้นแหละคุณแดดจัดขนาดนี้
ปรากฏว่าพอทำมาขายแล้วเฮ้ยคุณ ได้รับการตอบรับดีมาก ยังไง
ออเดอร์เข้ามาเยอะมากคนสั่งซื้อเยอะมาก
แต่คุณพี่วรพลบอกว่าก็ยังติดปัญหาอยู่นิดหน่อย
ก็คือเครื่องมือเครื่องไม้มันไม่เพียงพอ
เขาเลยต้องค่อยทำค่อยเป็นค่อยไป
เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะในการแปรรูปอาหารขายทางออนไลน์
ผมว่าช่วงนี้พ่อค้าแม่ขายหรือว่าเกษตรกรก็ต้องเริ่มปรับตัวกันนะ
มันก็เป็นครั้งแรกกันหมดแหละ ใช่เป็นครั้งแรก
แต่คุณเห็นไหมว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมากเลย
แล้วจริงนะบอกตรงว่าคุณพลิกวิกฤตแบบนี้เป็นโอกาส
แล้วมันเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการขายของได้จากทางเดียวกลายเป็นสองทางสามทาง
ถูกแล้วก็ไม่ใช่ทำแค่ช่วงนี้เนาะ
ถ้าหากสถานการณ์ปกติก็ยังขายออนไลน์เรามาแปรรูปแบบนี้ได้อีกด้วยเยี่ยมไปเลยค่ะ